จริง อะไรเยอะคะบอกมาไว้หรือยัง เตรียมแล้ว
ข่าวตัวเลขเรื่องราวตัวเลขเรื่องราวความเชื่อ

ใกล้แล้วไงเราก็เลยรวบรวมเอามา
คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งขวัญใจผู้ใช้แรงงานอย่างพี่ไมค์ ภิรมย์พร
เขามีการจัดพิธีบวงสวงพญานาคคุณผู้ชม
แล้วมีคนถ่ายติดเป็นลำแสงอัศจรรย์เขาบอกแบบนี้
ก้านทูบเนี่ยก็เห็นเป็นตัวลงตัวเลข

แต่ต้องเงยหน้ามองหน้าจอนะคะห้ามก้มหน้าเด็ดขาดเดี๋ยวดูไปพร้อมกัน
นี่เป็นบรรยากาศที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ
เนื้อที่กว้างขวางค่ะ สี่สิบ ไร่
อยู่เลขที่หนึ่งสามสี่ที่หมู่แปดบ้านดอนแตง

ของพี่ไมค์พี่รมพรวัยห้าสิบสี่ปี
นักร้องลูกทุ่งร้อยล้านชื่อดังชาวอุดรนี่แหละค่ะ
เขามีพิธีบวงสวงรูปปั้นพญานาค
เจ้าปู่ขุนแก้วศรีสุโธนาคราช
และแม่ย่านาคีปฐุมมาเทวี
วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมานะ
ตอนเวลาเลิกงามยามดีเลยเก้าโมงเก้านาที

มีเลขเด็ดอยู่บนขี้ทูบมงคลที่ปักอยู่ในพานบายสี
คุณผู้ชมเห็นชัดเลยไหมเลขมันโดดมาเลยอะ
เนี่ยมันเป็นเลขเจ็ดสามแบบชัดมาก

ใช่ แล้วทีนี้หลังจากที่ปั้นพญานาคแล้วเสร็จเนี่ย
ช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
นายสุภเศษสิริหรือว่าป่าน้ำหวานอายุห้าสิบห้าปี
ป่าน้ำหวานเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็เป็นช่างปั้นรูปพญานาค
ป๋าน้ำหวานถ่ายภาพ
เป็นภาพติดลำแสงอัศจรรย์ที่อยู่ในมือพี่ไมค์พี่รมพรเนี่ย
คือลำแสงนี้อยู่ข้างองค์เจ้าปู่ขุนแก้ว
ทีนี้ก็เอาไปให้พี่ไมค์ดูเห็นไหมที่เราวงแดงนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คือพี่ไมค์ตะลึงเลยนะแล้วพี่ไมค์ก็เชื่อว่า
นี่คือองค์เจ้าปู่ขุนแก้วหรือว่าเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช
แสดงปฏิหารให้รับรู้ว่าท่านจะมาอยู่
แล้วก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้
คือจริงป่าน้ำหวานถ่ายประมาณ เจ็ดแปด ภาพ
แล้วมีอยู่ภาพหนึ่งที่ติดลำแสงแบบนี้ค่ะ
พี่ไมค์บอกแบบนี้ผมเนี่ยเป็นลูกหลานอุดรโดยกำเนิดเลย
เป็นลูกหลานชาวอุดรแล้วเกิดมาก็รู้เรื่องของพญานาค
ตามคำบอกเล่าศรัทธานับถือมาตลอด
แล้วที่ผมมาสร้างรูปปั้นพญานาคคือเมื่อปีก่อน
ผมไปทำบุญที่วัดป่าบ้านหนองฮายเป็นบ้านเก่า
แล้วก็จะอุทิศอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับ
รวมถึงวิญญาณสัมภเวษีแล้วก็จะตั้งสารปู่ตา
ทีนี้ก็ได้เลขมงคลมาเป็นเลขเก้าห้า
บอกคนในบ้านหนองฮายคุณผู้ชมเชื่อไหม

ทีนี้พอกลับถึงบ้านพี่ไมค์ฝัน
ฝันถึงพญานาคนิมิตมาในฝันเลยนะคุณชิสา
แล้วก็มีการสร้างรูปปั้นประดิษฐานไว้ให้ครอบครัว
รวมถึงชาวบ้านเอาไว้กราบไหว้บูชา
อยากให้พี่ไมค์เล่าเรื่องความฝันพี่ไมค์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
พวกผู้เฒ่าพวกญาติพี่น้องอยู่บ้านหนองไห้นะครับ เพิ่นพัดกันตามมา

จู่ๆมาตามมาจากเพื่อนลังกันมาเต็มหลายๆครับ
มานั่งอยู่ข้างศานี่พากันจุดธูปจุดเทียน
เห็นเห็นเห็นเป็นขึ้นมาเต็มเนื้อน้ำวายน้ำ
ก็จะบ่แม่นป่าครับแต่แต่ว่า
เห็นว่าเป็นรูปร่างว่าเป็นเป็นแค่ว่า สีเขียวสีแหล่สีฟ้าสีชมพูสีแดง
แบบเต็มน้ำเลยครับหลายหลายสีปันสีลุงอะว่ายวนเวียนในน้ำครับ
ขึ้นมาให้คนเห็น ข้าผมเองในฝันบ่ได้บ่ได้เห็นเป็นโตเพิ่น คือพญานาควะครับ
แต่ว่าสงสารจู่ๆสิเห็นหัวมันโผล่มา แล้วก็พ่นน้ำใส่คนยางไปยางมา
ส่วนทางด้านป่าน้ำหวานที่ปรึกษาศูนย์การเรียนรู้
ที่เป็นคนถ่ายภาพติดมาแล้วก็มาให้พี่ไมค์ดูเนี่ยนะ
น้ำหวานบอกว่าผมเนี่ยศรัทธาองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราชอยู่แล้ว
ก็ถนัดเรื่องการปั้นรูปองค์พญานาคแล้วก็ร่างแบบขึ้นมา
พอร่างแบบมาแล้วก็มาให้คุณไม้ดูเนี่ยเขาถูกใจมากเลย
เพราะว่าเป็นรูปปั้นพญานาคที่อยู่กับธรรมชาติไงคะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่ารูปปั้นที่ออกมาเนี่ย
จะเป็นรูปปั้นพญานาคที่มีน้ำตกมีผาโขดหิน
สวยนะใช่ถามว่าป่าน้ำหวานขาใช้เวลาปั้นนานไหมคะ
บอกอ๋อใช้เวลาสามเดือนสิบห้าวัน
สวยมาก เออเนี่ยสาม
เดือนสิบห้าวันก็คือ๑๐๕วันนั่นเอง
ในการปั้นองค์ปู่พญานาคแล้วก็ประดิษฐานให้กราบไหว้บูชา
ใครอยากไปกราบไหว้บูชาก็ไปได้ที่ศูนย์การเรียนรู้
เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ
อยู่ที่บ้านดอนแตงที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ